มัดตรงนั้นก็ได้น่ะ มันนอนอยู่ข้างใน ปล่อยปล่อยครับปล่อย ออกยากมากเราก็ไม่รู้ว่ามันติดตรงนั้นไง อืมติดไอ้
ตรงขา อืม ขาที่โผล่ออกมาแล้ว ตาเขาบอก อืม ชื่ออะไรเนี่ย ชื่อ ชื่อจุ๋มอ๋อแม่ชื่อจุ๋ม
สง่างามด้วย อืม ออกเมื่อไหร่ครับนี่ลุง ออกมาวานนี่
ประมาณบ่าย บ่าย บ่ายประมาณบ่ายโมงครึ่งประมาณเนี้ย
ครับ อ๋อ กินนมอยู่ เออปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยปล่อย บ่ายโมงครึ่ง
ไป ถ้านักเขากำลังดูดนมไง เขาจะดูดนมข้าง มันร้อนทั้งวันเลยมันไม่กินนม ๆนมแม่เขาเลี้ยงลูกดี อ มก่อนนี้อือกแฝดขายไปแล้ว ออกลูก แฝดไม่ ออกแฝด
มีแฝดด้วยเหรอ ตัวเนี้ยนะ ไม่ใช่ อ๋อ
เจ้าของก็มีลูกแฝดงัว ก็จะ มาแฝดอีกก็ว่าอย่างเงี้ยมาลูกมาออกมา เร็ว มาลูกมามามามา มาโชว์หน่อยลูกโอ้ย แข็ง แรง
ไปครับไป นี่ลูกเอ้ยนั่น นั่นนั่นนั่นนั่น นั่นนั่น อยู่เฉยอยู่เฉย อืม โอ้ยลูกเอ้ย
ทั้งหมดกี่ตัวนะลุง สิบหกตัว สิบหก

โอ้ตัวนี้ปกติน่ะลูกเนอะคอดเองอืมฮืออันนี้